เป็นข่าวที่คดีไม่คืบหน้า
จริงแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะคะ
ไม่ใช่ปีที่แล้วด้วยสิปีนี้ หกสิบ แล้ว

มีหนุ่มคนนึงเนี่ยเขาเอา จอดรถอยู่
รถหรูด้วยนะแต่เอาน้ำมันอยู่ดีไปราดหน้าร้านศักดิ์แถวถนนเข้าสาร

แต่ว่าแจ้งความแล้วคดียังไม่คืบหน้าค่ะ

นี่เป็นภาพที่เก็บได้จากกล้องวงจรปิดนะคะ
จับภาพนาทีคนร้ายสวมหมวกรายนี้
ใส่เสื้อแขนยาวสีน้ำเงินในมือ
ถือน้ำมันมาราด

ราดเสร็จจุดไฟเผาหน้าร้านอุปกรณ์ศักดิ์นะคะ
ตั้งอยู่บริเวณซอยบวรรังศรีในเขตชุมชน
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเคราะห์ดีค่ะที่ไฟดับเอง
โดยคลิปนี้ก็ถูกเผยแพร่มาจาก เฟซบุ๊ก
อยากดังเดี๋ยวจัดให้ วี สี่ ค่ะ
ข้อความบอกว่าเจ้าของร้านถูกคนรอบวางเพลิง

โดยก็ได้ขับวนอยู่หลายรอบนะคะ

แล้วก็ขับวนมาจอดที่ถนนราชดำเนินด้านหน้าวิทยาสม
คดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
แต่ว่าตำรวจยังตามคดีไม่ได้

ก็เลยอยากให้ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองมาช่วยเหลือหน่อยนะคะ
ถ้าเกิดเพลิงลุกไหม้แล้วก็ลุกลามจริง

ถ้าไฟติดขึ้นมาวอดวายกันหมด

จากกล้องวงจรปิดที่คนร้ายขับรถเล็กซัสมาวางเพลิง
วอนขอให้ชาวเน็ตช่วยกันดูเลขทะเบียนรถ
ช่วยจับคนร้ายให้ได้ด้วยค่ะ

พรสวัสดิ์เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียล
บอกว่าตอนนี้คดียังไม่มีความคืบหน้า
ไม่สามารถตามจับตัวคนร้ายได้
จึงอยากวอนขอพลังโซเชียลช่วยกันหาหลักฐานเพิ่มเติม

ก็จะสามารถสืบสาวไปถึงตัวคนร้ายได้
แล้วก็ทุกวันนี้ยังรู้สึกหวาดระแวงค่ะ

กลัวว่าคนร้ายจะกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกนะคะ
อยากทราบแรงจูงใจนะคะว่า ทำไมถึงทำตรงนี้อืมนะคะอะอืม ค่ะ

สามารถหาช่วยกันอีกหนึ่งแรงได้
พลังโซเชียลยอดเยี่ยมเสมอนะคะ